วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของปวงชนชาวไทยนะคะ
วันปิยมหาราชค่ะ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาแล้วค่ะ
ทุกวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันปิยมหาราช
เป็นวันที่ปวงชนชาวไทยจะได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ห้าค่ะ
และวันนี้เองเป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตของชาวไทยในโบราณกาลมานะคะว่าจะเป็นช่วงที่กำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาว
แต่ก่อนเข้าสู่ฤดูหนาวเราจะต้องเจอกับฝนก่อนนะคะโดยเฉพาะช่วงเวลานี้จันทร์อังคารพุธสามวันนี้ค่ะ
ประเทศไทยโดยเฉพาะทางตอนบนจะกลับมามีฝนอีกครั้งนะคะเพราะว่าลมหนาวจากประเทศจีนค่ะ
หลังจากที่เขาเคยอยู่บริเวณนี้นะคะเขาถอยร่นกลับไปทำให้ความชื้นในประเทศไทยเกิดเป็นฝนค่ะ
นอกจากนี้นะคะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็พัดพาเอาความชื้นมาเป็นฝนอย่างต่อเนื่อง
พื้นที่ที่กลับมามีฝนอีกครั้งค่ะก็คือพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคใต้ภาคตะวันออกและภาคอีสานตอนล่างนะคะ
ช่วงเช้าไม่ค่อยมีฝนเลยฝนจะเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสองนะคะ
พื้นที่ที่จุดที่ได้รับความชื้นก็คือภาคใต้ภาคตะวันออกตรงนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคอีสานตอนล่างค่ะ
สำหรับฝนที่เกิดขึ้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าจะเป็นฝนฟ้าขนองและมีลมกระโชกแรงด้วย
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะแม้ว่าฝนจะลดลงนะคะในพื้นที่ทางตอนบนแต่ภาคใต้ยังคงมีฝนอย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นจุดไหนที่มีฝนทั้งอันดามันและอ่าวไทยคลื่นอาจจะสูงได้ประมาณสองเมตรค่ะ
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิย้ำแบบนี้นะคะดึกจนถึงเช้า ภาคเหนือตอนบนและภาคอีสานตอนบนจะสัมผัสได้ถึงอากาศเย็นๆค่ะ
แต่ว่าภาคอื่นๆนะคะรออีกประมาณสามวันช่วงปลายสัปดาห์ค่ะเริ่มต้นพฤหัสบดีภาคกลางจะได้เริ่มสัมผัสอากาศเย็นเช่นเดียวกัน
แต่ว่าช่วงนี้กลางวันก็อาจจะร้อนหน่อยนะคะ